คุณผู้ชมเคยเมาจนจำหน้าคนในบ้านไม่ได้ไหมคะ?
ผู้ชายคนนี้ค่ะเป็นคุณตาแล้วนะอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีน่าจะเรียกคุณตาได้
เมาหนักมากเมาจนจำหน้าเมียไม่ได้
คิดว่าเมียคือผู้ชายที่มาตามจีบเมีย
แล้วก็เลยเอาท่อนเหล็กอะค่ะทุบหัวเมียจนตายคาที่
แล้วจะจุดไฟเผาบ้านซ้ำอีก
เขาบอกเขาไม่รู้ว่าคนที่ตายคือใคร
เห็นเป็นผู้ชายที่มาจีบเมียเขาก็เลยตีเขาให้

จะมารู้ทีหลังว่าอ้าวนี่ตีเมียตายเหรอเนี่ย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้นะคะในพื้นที่จังหวัดหนองคายค่ะ
ตำรวจภูทรนางิ้วนะคะก็ลงพื้นที่เลย
ลักษณะที่เกิดเหตุเป็นบ้านปูนสองชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้ค่ะ
ผู้ตายชื่อแตนนะคะเธออายุสามสิบเก้าปี

สภาพคือถูกตีที่หัวจนเละไปหมดเลยค่ะ
ผ้าห่มที่คลุมศพยังมีรอยไหม้อยู่เลยด้วยนะคะ
ส่วนคนก่อเหตุเป็นสามีเธอเองชื่อนายบุญไทยหรือตาเขียว
อายุเจ็ดสิบเจ็ดปีเป็นรักต่างวัย ไม่ได้หนีไปไหนตาเขียวรอมอบตัวกับเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่ก็ถามว่ามันไปยังไงมายังไงเล่าหน่อย

อันนี้คราบเลือดแต่ไม่ใช่เลือดตะเขียวนะคะ
เลือดคุณแตนภรรยาเขา
ตาเขียวตอนแรกก็ให้การกับตำรวจแบบวกไปวนมาบอก
ไม่รู้คนตายเป็นใครก็ไม่รู้ยังงงอยู่เหมือนกันบอกเอ้า
แล้วเมียตาไปไหนอยู่บ้านคนเดียวเหรอเมียหายไปไหน

ตำรวจก็ถามบอกเอาแล้วเลือดที่แขนนี่อะไร
เลือดที่ฝาเท้าที่ส้นเท้าที่หน้าผากคืออะไร

บอกว่าไม่รู้ไม่เห็นนะครับตอนตายแต่มันมีเลือดอยู่สี่กับตัวครับ

หน้าผากก็มีนี่หน้าผากก็รอยเลือดอยู่เลยนะครับ
ก็คือถามก็รับสภาพแบบไหนที่
ที่มันเป็นประโยชน์ต่อต่อรูปคดีนี่แหละเนาะ มันจะได้เบา
ไม่ได้เผาก็ตอเจ้าของ เอาที่เอาที่เนาะตูเนาะ

ครับเพราะตำรวจบอกโอ้หลักฐานมันชัดมันชัดไปหมดเลย
ไม่รู้ไม่เห็นตอนตายแต่ทำไมเลือดติดตัวอย่างนี้ล่ะ
นี่นี่เต็มจมูกเลยเอาดูหน้าผากนี่เห็นเลยเนี่ยเลือดติดอยู่แบบนี้
ให้การให้เป็นประโยชน์ดีกว่าเขาก็บอกครับครับครับ
ต้องบอกว่าคุณแตนผู้ตายนี่ไม่ใช่เมียคนแรกของตาเขียวนะคะ
เป็นเมียคนที่สี่ค่ะตาเขียวมีเมียมาสามคนแล้วค่ะ
มีลูกจากเมียเก่าสามคนเป็นผู้ชายทั้งหมด
คุณแตนนี่เพิ่งจะไปสู่ขอเขามาเองนะสินสอดสามพันบาท
อยู่กินกันได้แค่สองเดือน เราส่งพี่เคี่ยววิมลวันไปคุยกับนายจันฮอนะคะ
นายจันฮรหรือคุณตาจันฮรนี่ก็เป็นเพื่อนบ้านค่ะ
บอกตาเขียวเนี่ยอยู่ก็เดินมาขอบุหรี่แล้วบอกว่า
เมียกูอะแอบหนีไป จุดไฟเผาบ้านกูด้วย
และนี่มีผู้ชายนอนอยู่ที่บ้านหนึ่งคนไม่รู้ว่าใคร
ก็บอกเฮ้ยแบบนี้มันไม่ได้แล้วหรือเปล่า

เอ้ยเอ็งไปดูหน่อยสิผู้ชายที่ไหนมานอนที่บ้านอะ

งัดเข้าไปอ้าวเมียไม่ได้หนีเมียตาย
ผมว่าเอาผู้ใดล็อกเพิ่นว่าเมียเพิ่นล็อก
นะ ล็อกแล้วมันก็หนีเดี๋ยวแต่ผู้ชายนอนอยู่หัน
บ่มีบ่มี แม่น แต่ว่าเรานี่กินกิน แต่เพิ่นกินเหล้าดุ

เรานี่คือคือเขาสิเว้าอยู่
บ่เซาล่ะ แต่ว่าเว้าไปอยู่ผู้เดียวก็เว้า
อยู่บ่เซาสินะ
ทีมข่าวเราได้ภาพวงจรปิดใกล้ที่เกิดเหตุมานะคะ
บอกไว้ว่าตาเขียวไปบอกชาวบ้านว่ามีคนตายในบ้าน
ชาวบ้านก็เลยแตกตื่นกันไปใหญ่เลยนี่จังหวะนี้ค่ะ
ชาวบ้านเขาก็เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น
เขาก็ออกมาคุยกันว่าเอ๊ะมีคนตายเหรอหรือยังไง
ลูกชายตาเขียวนะคะอายุสี่สิบสองปีแล้วแหละคุณโชคชัยก็บอกว่า
ตอนที่เข้าไปในบ้านผมก็ยังไม่รู้ว่าศพในผ้าห่มเป็นใครนะ
จนเปิดดูถึงได้รู้ว่าเอ้านี่มันเมียใหม่พ่อนี่นะ
ถามว่าพฤติกรรมของพ่อเป็นยังไงเหรอ
พ่อไม่ใช่คนใจร้อนแล้วก็ไม่ได้เป็นคนอารมณ์รุนแรงด้วยนะ
แต่พ่อชอบกินเหล้า มีไฟจุดอยู่ในบ้านมีใครจุดไฟอยู่ในบ้านไง หนึ่งกับเรากับซองกับหึงหวงนี่แหละครับ ครับมันก็จะเป็นแบบนี้ต้องผู้เฒ่าเนาะ แต่บ่ท่านได้ถามพ่อเลยแม่นบ่คะแต่เกิด บ่ครับบ่ยังไม่ได้ถามครับ

วันเกิดเหตุเพิ่งมานั่งกินเหล้ากับแม่กับพ่ออยู่ที่บ้านเนี่ย
แล้วมันกลับไปฆ่าลูกแม่ได้ยังไง
นี่ถ้าไม่ติดกฎหมายนะแม่จะฆ่าให้ตายตามกันไปเลย
โอ้ยคิดเห็นสภาพนั้นแล้วโอ้แค่ไหล ไม่แค่ไหล
อยากให้เขาได้รับโทษ คันแม่นบ่ผิดกฎหมายแม่อยากขอค่า
ทำตายนำลูกสาวแม่พูดละ แม่ว่าว่าปลูกว่าอำดอกใจแม่เดี๋ยวนี้นะ
แม่แขนแห้ง ความปากเดียวก็ไม่ได้สร้าง คันเป็นหมวดลูก
แม่แม่บอกเอา แม่เสียใจแล้ว
ไปที่สสพนางิ้วนะคะ เราได้คุยกับตาเขียวอีกรอบนึงค่ะ
ตาเขียวบอกว่าก็พร้อมจะรับชะตากรรมนะ
คือไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายเมียจริงนะคุณอุ๋ย
คือผมอะ ไม่เห็นจริงว่านั่นคือเมีย
เห็นเป็นผู้ชายที่มาตามจีบตามก้อล่อก้อติกเมียผม
ตั้งแต่งานบุญบ้างไฟอยู่มันก็เข้ามาในบ้านผมก็ตีอะสิ
เพิ่งรู้ตอนนี้แหละว่าเป็นเมีย แล้วบัดนี้พ่อมาหูว่าเป็นเมียเจ้าของนี่ความรู้สึกเสียใจบ่พ่อ?
ตัว ทำทำตัว ครับ

ให้ไปเกิดใหม่เถอะนะคะอืม
บอกว่าเสียใจ เราได้วงจรปิดตอนที่ผู้ตายอะค่ะ
นั่งซ้อนท้ายมากับตาเขียวเพื่อไปเข้าบ้านหลังจากออกไปกดเงินที่อำเภอ
แล้วก็แวะซื้อปลาไปให้พ่อตาที่บ้าน ที่นั่งดื่มเหล้าขาวกันก่อนกลับมาก่อเหตุอะ
เนี่ยก็ยังไปด้วยกันก็ยังดีกันอยู่เลย
ก็ยังรู้อยู่ว่าเออก็เมียก็ไปด้วยกันเป็นคนขี่รถก็เมียซ้อนท้าย
แล้ววันเกิดเหตุก็เห็นว่าตะเขียวเนี่ยไปกินเหล้ากับพ่อของแตนจริง
แต่ตามรายงานข่าวที่ตำรวจเล่าให้ฟังนะคะ
คือเหมือนพอไปกินเหล้ากับพ่อตาเสร็จปุ๊บกินเหล้าแล้วมันคึกไง
อยากจะกลับมาทำการบ้านกับเมียซะหน่อย กินเหล้าแล้วเกิดอารมณ์
อยากกลับมาทำการบ้านกับเมียขี่รถกลับมาถึงปุ๊บ
อะที่รักเรามาทำการบ้านกันเถอะเมียไม่ยอม
โมโหเอาเหล็กตีเมียตายแล้วจะจุดไฟเผาอะค่ะ
คิดว่าเป็นผู้ชายที่มาตามตื้อสุดท้ายตอนนั่งรถ
สารภาพหมดเปลือกเลยค่ะเมียไม่ยอมให้มีอะไรด้วย
จะจุดไฟให้ลุกขึ้นมาก็ไม่ยอมลุกขึ้นมา
คนนี้มันไม่เหมือนเมียคนอื่นมันเล่นตัวพูดแบบนี้อะ
นี่เจ็ดสิบเจ็ดแล้วนะ เออบอกเล่นตัว แล้วตอนนั้นยังไม่ตายนะ
เลยซ้ำอีกพูดแบบนี้ค่ะตีไปอีกเอาไปเลยนะคะ
ข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนารวมถึงเผาซ่อนเร้นอำพรางศพ
ตำรวจจะคุมตัวส่งฟ้องศาลจังหวัดหนองคายในวันพรุ่งนี้ตอนนี้
อายุเจ็ดสิบเจ็ดปีคิดว่าคุกกี่ปีคะ
เอ้า คนสงสัยว่าเอาแล้วตกลงเขามีกิ๊กกักมีนอกใจอะไร

บอกว่าเป็นผู้ชายไปตามจีบงานบุญบ้างไฟ
ไปตามมาให้เราไปตามมาให้นะพี่เคี่ยวไปตามมาให้นะคะ
ชื่อตาศักดิ์อายุเจ็ดสิบเจ็ดปีเท่ากันเลย
เป็นเพื่อนตะเขียวนี่แหละเป็นเพื่อนสนิทกันเลย
หากันมาสองปีเขาบอกโอ้โหช่วยกรุณาอย่าเอาผมไปเอี่ยวด้วยเลย
คนอย่างผมเนี่ยไม่แทงข้างหลังเพื่อนไม่ตีท้ายครัวเพื่อน
ไม่เคยไปแอบมีความสัมพันธ์อะไรกับเมียเพื่อนทั้งนั้นแหละ
สัปดาห์ก่อนเนี่ยตาเขียวมันให้ไปช่วยซ่อมหลังคาที่บ้านผมก็ไป
เสร็จงานก็นั่งดื่มกันพอตาเขียวเมาอยู่อยู่มันก็ฉุนเฉียว
เหวี่ยงเสื่อแล้วก็กับข้งกับข้าวทิ้งหมดเลยผมเห็นท่าไม่ดีเลยบอกเอ้ยไม่เอาดีกว่าเลยกลับบ้านแล้วไม่ได้ไปหามันที่บ้านอีกเลยเนี่ย
ผมผมสาบานเลยเลยผมเชผมไปใช้ผมก็ไปได้
ครับผมไม่มีปัญหาหรอก ผมไม่ได้คิดในประเด็นนั้นเลย ไม่ได้คิดคือ
บ่ไปบ้านป้า เขาเสียวสองหมื่น แล้ว กินเรา
เมาเหมือนขวดไงคนนี้ ไล่ผมหนีมาบัดนี้เอา
เลยไปบ้านน้าบอนไปหาหญิงคนนี้ล่ะ อ๋อแสดงว่าก่อนหน้านั้นสิเอาอีกคนนึง แต่คนนั้นเขา ครับ เขาออกแห้ง
ข่าวนี้หลายคนฟังแล้วก็ถอนหายใจนะคะ

ใช่ไหมไม่สามารถชี้แจงอะไรได้แล้ว

ว่าเมียไม่ยอมให้ทำการบ้านก็เลยตีซะเลย